คือตอนนี้คุณผู้ชมให้ประเด็นหนึ่งที่อยากจะคุยด้วยก็คือ
ยาฟาวิพิราเวีย
คนป่วยหนักจะต้องกิน
คนนะฮะจนกว่าจะหายกินเจ็ดสิบเมตร
แต่ตอนนี้มันลดลงเรื่อย
ที่ผมพูดแบบนี้ไม่ได้มาบอกให้คุณผู้ชมกลัว

ยกระดับการป้องกันตัวเองขั้นสูงสุด
เพราะตอนนี้เรากำลังรอการซื้อยาฟาวิพิราเวีย
เพิ่มจากต่างประเทศอยู่นะฮะ
อันนี้เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่อยากจะให้รับรู้ร่วมกัน

จะได้ร่วมกันป้องกันนะครับ
คนไม่ออกไปไหนจากบ้าน

อยู่ร้านเนี่ยทำหน้าที่แค่เก็บตังค์

ปรากฏว่าเธอรู้ตัวว่าเธอติดโควิดสิบเก้าฮะ
ติดจากลูกค้าที่มากินข้าวที่ร้านเธอนี่แหละ
ปรากฏว่าคราวนี้ก็เลยโพสต์แจ้ง

ไอ้คนเข้าใจก็เข้าใจนะ
ไอ้คนไม่เข้าใจก็แบบนี้ฮะ
พอเราเจอลูกโหนเราก็รีบปิดร้าน
ไม่ใช่นิ่งนอนใจเราก็อยากให้เกิดค่ะ
เราไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดกับทุกคน
เราก็ห่วงลูกค้าทุกคนนะที่มา

แต่ทีนี้มันเหตุวิสัย
เพราะมันไม่ได้แสดงอาการนะคะ

ให้เราได้รู้ว่าเออเราเป็นนะหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราก็ได้รับเชื้อจากลูกค้ามาอีกทีนึง
ก็ต้องขอโทษทุกคนขอโทษลูกค้า
ตอนนี้เด็กที่ร้านก็กำลังตรวจเช็คร่างกายกันอยู่
ก็ทางอนามัยสาธารณสุขก็มาฉีดฆ่าเชื้อที่ร้านแล้ว
หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะคะ
คือเห็นใจทางร้านด้วยนะคะ
ต้องขอโทษนะคะ ขอโทษเป็นอย่างยิ่ง
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ขอบคุณมากๆค่ะ

นี่คือเจ้าของร้านอาหารที่บ้านโป่งราชบุรีครับเธอติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อัดคลิปขอโทษลูกค้าแล้วก็แจ้งไทม์ไลน์ผ่านโซเชียลมีเดีย
ตั้งแต่วันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาคือเธอเล่าบอกว่าเธอเริ่มมีอาการปวดศีรษะไอเจ็บคอ
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนครับแล้วก็ทราบว่าลูกค้าที่มากินอาหารที่ร้านเธอ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้า ก็เลยไปตรวจแล้วก็ทราบผลว่ารุ่งขึ้นเลย สิบสี่ เมษายน
แล้วก็เข้ารักษาตัววันถัดมาเลยสิบห้าเมษายนอันนี้ถือว่าเร็วมากนะ
นอกจากเธอจะขอโทษแล้วเธอก็ระบายความในใจไปด้วยบอกว่าลูกค้าบางส่วน
ก็ให้กำลังใจแต่บางส่วนก็มาต่อว่าทั้งที่เธอเนี่ยก็ติดเชื้อมาจากลูกค้า
ที่มากินอาหารที่ร้านคาดว่าจะเป็นวันที่แปดเมษายนอันนี้เธอเดานะ
แล้วก็ยังแสดงความเป็นห่วงลูกค้าจึงขอให้คนที่มา ร้านช่วง แปดถึงสิบสี่ เมษายน
โดยเฉพาะคนที่นั่งในห้องแอร์อากาศมันจะหมุนอยู่ในนั้นนะฮะ
ให้สังเกตอาการและกักตัวขณะที่ลูกสาวของเจ้าของร้านเนี่ย
โพสต์ขอความเห็นใจเลยแล้วก็ชี้แจงแทนแม่บอกว่า แม่เธอเนี่ยอยู่แต่ที่ร้านนะ
คือหน้าที่เลยแม่เนี่ยคิดเงินอยู่ที่เคาน์เตอร์นอนก็นอนที่ร้าน
จ่ายตลาดจ่ายกับข้าวก็ไม่ได้ไปเอง ออกข้างนอกก็ไปแถวนั้นน่ะใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
แม่ก็ได้รับเชื้อจากลูกค้าอีกทีแต่ไม่ว่าคือแต่แม่เนี่ยไม่โทษว่าเป็นความผิดของลูกค้าเนี่ยที่ที่เอามาติดเธอนะ
เธอบอกว่าแม่เธอเนี่ยไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนแต่ติดเชื้อเพราะทำมาหากิน
แค่สภาพร่างกายก็แย่พอแล้วสภาพจิตใจยังมาถูกต่อว่าอีก
คุณผู้ชมคงอยากจะรู้ว่าแล้วเด็กเสิร์ฟแล้วคนในร้านเป็นยังไงใช่ไหม
ผลตรวจออกมาแล้วครับทั้งหมดเป็นลบนะฮะในการตรวจครั้งแรกต้องบอกแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีใครติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับ
แต่ก็ต้องกักตัวแล้วก็ต้องรอตรวจรอบสองเนอะนะฮะ